ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็เจ้าหน้าที่คาดว่าเบื้องต้น
อาจจะเป็นแสงแดดแยงตาค่ะนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยาน
ทองจังหวัดชนบุรีเนี่ยไปชนวงเวียนนะเสียชีวิตนะฮะ

ค่ะ
นี่ฮะเป็นวงเวียนหอนาฬิกานะครับหลังจากพุ่งชนแล้วเนี่ย
ก็ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกัน แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมศักดิ์นามสกุลสมพรอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ขี่จักรยานยนต์พุ่งชน วงเวียนหอนาฬิกาของสามแยกที่อำเภอพานทอง
เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พยายามช่วยเหลือแล้วนะครับแต่ไม่ทันนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจาก
แล้วอยู่ก็พุ่งชนวงเวียนหอนาฬิกาเลย
คาดว่าอาจจะเป็นเพราะแสงแดดมันแยงตาหรือเปล่า

ก็เลยไม่ทันสังเกตว่าข้างหน้าเนี่ยคือวงเวียนหอนาฬิกานะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่ตรงนี้อย่างละเอียดก่อน
ว่าจะมีรถคันอื่นเฉียวชนหรือตัดหน้าหรือเปล่า
หรือว่าอยู่ดีก็แบบพุ่งชนไปเลยเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาเห็น
ก็เหมือนกับที่คุณป้าบอกกับเรา
คือชาวบ้านแถวนี้บอกว่ามันจะเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
ท่านผู้ชมฮะเนี่ยฮะภาพนี้คือรถยนต์ที่มาพุ่งชนเมื่อเจ็ดธันวาคมนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ที่เป็นจักรยานยนต์พุ่งชนคนขี่เสียชีวิต
รถยนต์คันนี้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับพาคุณแม่อายุแปดสิบเอ็ดปี
ที่วูบนะฮะจะไปจะไปธุระนะครับจะไปโรงพยาบาลนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมาพุ่งชนตรงนี้ทำให้แม่เนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดเสียชีวิตนะครับ
สาเหตุวันนั้นก็เกิดจากอาการหลับใน
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าเอ๊ะแม่ตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์อะไรยังไงหรือ
ถึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยอะไรแบบนี้นะ